เมื่อวานนี้คุณเขมสอนเราแสดงความยินดีไปแล้ว
คือต่อให้ไม่ถูกลอตเตอรี่แต่ว่าได้รางวัลคือพระคเนธทองคำ
วันนี้แสดงความยินดีเบื้องต้นก่อน
ก็เข้าชิงรางวัลเหมือนกันนะครับ วันนี้ไปช่วยทำหน้าที่
พิธีกรประกาศรางวัลมาในช่วงหนึ่ง

วันนี้เขาประกาศโผรางวัลนาตราชครั้งที่ แปด
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ โดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียง

โผล่รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลอย่างเป็นทางการ
โดยทางปีนี้ทางสมาพันธ์เพิ่มมาอีก สาม รางวัลพิเศษ
ก็คือรางวัลผู้บรรยายรายการโทรทัศน์ยอดเยี่ยม
รางวัลผู้บรรยายรายการกีฬายอดเยี่ยม
และสารคดียอดเยี่ยม รวมทั้งหมดจะมี สามสิบสี่ รางวัล
ซึ่งไทยรัฐทีวีมีชื่อเข้าชิงถึง ห้า รางวัลครับ
รางวัลผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมเข้าชิงก็คือคุณเขมสอนหนูขาว
รางวัลสกรูปข่าวยอดเยี่ยมคือบันทึกไทยบันทึกโลก
ที่สุดแห่งความสูญเสีย
รางวัลรายการกีฬาถ่ายทอดสดยอดเยี่ยมเข้าชิงศึกยอดมวยไทยรัฐ
และรางวัลผู้บรรยายรายการกีฬายอดเยี่ยมนะครับ
เข้าชิงก็คือคุณวรปัตรอรุณภักดีซึ่งรางวัลนี้เนี่ย
มีรายชื่อผู้เข้าชิงเพียงแค่คนเดียวด้วย

หวังว่าให้รางวัลนาตราชเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคนบันเทิง
มีแรงสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพออกไปสู่สังคม
แล้วก็การันตีว่าผลโหวตได้มาจากการรวบรวมคะแนนจากคนทีวีตัวจริง
เดี๋ยวต้นเดือนกรกฎาจะมีการประกาศรางวัลรอบสุดท้ายนะครับ